ข่าวนี้ก็ลันทศจริงๆ ลันทศจริงๆเมื่อวานนี้นะ รันทดยังเหลือเชื่อ
คือผมว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้แต่ละบ้านนะ เข็มหล่นยังได้ยินอะ
งวดที่แล้วออกอะไรนะ พอพอรู้ว่างวดที่แล้วออกอะไรนะฟึบ เออ
เฮ้ย มันเหมือนกันเกือบหมดทุกตัว เฮ้ย

วิทยาศาสตร์ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้มันเคยเกิดงวดแปลกๆเลขแปลกๆ
จำได้ไหมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ได้จำได้เมื่อไม่นานมานี้เออ

นี่เอาจริงเรื่องแบบนี้มันไปผูกโยงกับเรื่องอะไรนะ
ความน่าจะเป็นของคณิตศาสตร์เคยเรียนตอนมปลายป่ะ

เลขเรียนแค่ม๓พอดีม๔ไม่ได้เรียนเลขแล้ว
จริงมสองมสามก็โดดไปเตะบอลด้วยนะ

คุณผู้ชมไปดูความลันทศของเมื่อวานนี้ก่อน

รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพัน
เลขที่ออก หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก

รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพัน

รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า

เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก รางวัลที่หนึ่ง งวดวัน ที่สิบหก ตุลาคมสองโอ้โหคุณผู้ชมก่อนจะคุยเรื่องนี้
กองสลากอย่าว่าผมนะอย่าดุผมนะเพราะว่ามี

มาเพิ่งเมื่อวานนี้หรอก คุณผู้ชมคิดว่าเรื่องการล็อก
เลขมันมีจริงไหม เรื่องการล็อกเลขมันมี มัน

ไม่ได้กล่าวหาอะไรนะเพราะ

กับเก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หกคุณผู้ชม

เนี่ยฮะกลับหัวกลับด้านกันเท่านั้น
แต่ที่เรามาพูดกันอย่างนี้ก็ใช่ว่าเราจะ ซื้อนะอืม
ใช่ว่าเราจะถูกนะก็ไม่ถูกอยู่ดี
มันมีคำถามเกิดขึ้นมากมายที่ผมถาม
คุณผู้ชมคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามันมีการล็อก

คนปล่อยให้เขาคิดนะฮะแล้วท่านก็ชี้แจง
แต่กองสลากท่านก็ชี้แจงแล้วว่า

หลายคนโอดครวนนะฮะหลายคนโอดครวน
เอาใครก่อนดีเอาใครก่อนดี
เอา คุณบอย พิษณุก่อน ลองดูซิ เขาโอด ครวญว่าไง รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่
ว่ามันเป็นไปได้เหรอ งงมากเหมือนกันฮะ
ยังไงดีฮะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนี่ผมก็งงมากนะ จริง ๆ
เอาล่ะ ผ่านจากคุณบอยพิษณุ ไป รู้สึกเหมือนกัน กับผมไหมครับว่างงๆ กับสล
แชร์กันหนักมากคลิปต่อไปนี้ในโลกออนไลน
เป็นการแสดงตลกของหมอลำชื่อดังคณะดังเสียง อีสาน ลองเก้าหนึ่ง สาม หนึ่

เลขที่ออก เก้า

นั่นเขาเชื่อกันอย่างนี้
นี่ฮะส่วนคนนี้คนนี้คนนี้
นี่ ดู ดิดูดิ ซื้อ ล็อก หรือ เปล่า ไม่ล็อกหรอก
แล้วทำไมออกเลข เดิมอะ ต่างแค่ ตัวหน้าคือคลิปส่วน ใหญ่เธอถามสิริ ใช่ไหม

เธอเอาเรื่องนี้ไปถามสิริด้วยคุณผู้ชมถามว่ายังไง ลองฟังดู คิดว่า

รางวัลที่หนึ่งงวดเนี้ยล็อกหรือเปล่า

แล้วทำไมออกเลขเดิมมาต่างแค่ตัวหน้าหกกับเก้าอะดูสิไม่ถูกเลย
คิดว่าออกเลขอื่นแล้วจะถูกเหรอ

เดี๋ยวอันนี้สิริมันตอบจริงหรือว่า

อก็แซวนั่นแหละ

ที่ผมถามไปมีคนตอบมาเพียบเลย นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อ่าน เออ นี่นี่

แต่แต่มันเป็น ไปใน ทิศทางเดียวกัน เลขที่ ออก ใช่ ใช่แล้วก็อย่างเมื่อกี้แม่ลีน่าที่บอกว่างวดเนี้ยทุ่ม ซื้อเยอะ เป็นพันๆใบโอ้แต่เป็นแสนนะแต่รู้สึก ว่าแม่ลีครับอ่า เก้า หนึ่ง สามหนึ่ง ศูนย์ หกอา
น่าจะถูกรางวัลที่ห้า บวกไหมบวกไหม ได้ไหม บวกหรือลบ คือคือคือถูกรางวัลที่ห้าแต่พอ

ขาดทุนประมาณสี่หมื่น อ้าวลบนี่ว่ะ ลบลบเยอะด้วย โอ้โห คุณผู้ชมคะแต่ว่าเรื่องนี้ต่อให้จะวิพากษ์วิจารณ์ยังไง

รวมถึงในไลฟ์ของเราตอนนี้อยู่ด้วยเนี่ยนะ

เขาก็ออกมาชี้แจงกองสลากก็มาชี้แจงเหมือนกันนะ
เกี่ยวกับเรื่องการออกเลขที่มันคล้ายกันถึงห้าตัว

เรื่องนี้ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ก็บอกว่าการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะ
ก็มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนแล้วค่ะ
แล้วก็ตัวเลขที่จะออกเนี่ย
จริงมันมีโอกาสเท่ากันทุกตัวเลข
ไม่ว่าจะเป็นเลขที่เพิ่งออกไปในงวดที่แล้ว
เลขซ้ำกันเลขอะไรแบบนี้
ดังนั้นจึงไม่มีใครทราบหมายเลขที่จะออกรางวัลล่วงหน้าได้
เอาง่ายๆทุกหมายเลขมันมีโอกาสที่จะออกได้เนี่ยเท่ากันหมด
สำนักงานสลากนะ ส่วนทางด้านโฆษกค่ะ ทางนายธนวัฒน์พลวิชัยเนี่ยนะคะโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐบอกว่า
เอาจริงอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขมหัศจรรย์นะ

เกี่ยวกับหลักความน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถิติ

คือเขาบอกว่าหนึ่งในหมื่นล้าน
หนึ่งในหมื่นล้านโอกาสที่เลขจะออกซ้ำกัน
กับงวดที่ผ่านมาถึงห้าหลักแบบนี้
เราเกิดมาไม่เสียชาติเกิดแล้ว

ใช่แล้วถามว่าโอกาสเกิด
แบบถ้าเกิดมันซ้ำกันเลยเหมือนกันเป๊ะเลยอะหก หลักอะเออ

เมื่อกี้เท่าไหร่นะหนึ่งในอะไรนะหมื่นล้านใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดว่าซ้ำกันหกหลักเลย
มีโอกาสเกิดขึ้นหนึ่งในล้านล้านค่ะคุณผู้ชม
พอตัวเลขทั้งหลายพวกเราเกิดมาไม่เสียชาติเกิดแล้วล่ะครับ
เราเกิดมาในยุคที่เลขรางวัลที่หนึ่งมันออกคล้ายกัน

นี่แหละคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเอาเป็นว่า

ถ้าเกิดว่าผลรางวัลที่หนึ่งมันตรงกับ
กับงวดที่แล้วห้าตัวแบบนี้เป็นเลขมหัศจรรย์เลยนะ

แต่ก็ย้ำค่ะว่ากองสลากเองเนี่ยออกรางวัลแบบโปร่งใส
มีกรรมการมีการถ่ายทอดสดเอ้าเมื่อวานคุณผู้ชมก็ดู
ผ่านไทยรัฐทีวีนะ เดี๋ยวเมื่อวานประธาน
ประธานนี่รู้สึกว่าเป็นคุณหมอจากราชวิถีหรืออะไรใช่ไหม?
ใช่คือคุณหมอจินดาโรจนเมธินค่ะ
ก็เป็นประธานกรรมการออกรางวัลงวดที่หนึ่งไง

คืออุปกรณ์ขั้นตอนการออกรางวัลมันตรวจสอบได้หมดเลย
และกรรมการทุกคนก็มีส่วนร่วมในการตรวจสอบ
ดังนั้นทุกคนมั่นใจได้เลยนะ
แล้วเชื่อมั่นได้ว่าการออกรางวัลของกองสลากเนี่ย
มันเป็นไปด้วยความโปร่งใสทุกประการ

ผมเชื่อเพราะว่าในคณะกรรมการเนี่ยคือมาจากหลายสาขาอาชีพ
มีสื่อมวลชนด้วยนะครับถ้างวดต่อไปเนี่ย
จะเริ่มที่ดอมก่อนก็ได้
น้ำแข็งแล้วก็เบิร์ตหรือจะเบิร์ตน้ำแข็งดอมมันก็ได้นะ

ไปลองใช่ไหม เออ ไปดูบรรยากาศ

เอ๊ะ พี่เบิร์ดแล้วคอม เมนต์เป็นยังไง เอกฉันท์ไหม สิบห้า เลขที่ ออก

จริงเหรอ โอ้โห เออ เอางี้เอางี้คุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหม
ว่าคอมเมนต์ อะไรกันฝาก กดเข้าไป ดู หนึ่งศูนย์หก

กดแชร์ด้วยทั้งทาง เฟซบุ๊กทั้งทาง ยูทูบ
เผื่องวดหน้าคุณผู้ชมจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งสำหรับคนที่แชร์ค่ะ
แต่ว่าไอ้เลขแบบนี้คุณผู้ชมที่บอกว่ามันเหลือเชื่อแล้วนะ

ตัวแต่ถ้าเกิดเหมือนหกตัวเลยคือหนึ่งในล้านล้าน
ฟิลิปปินส์เขามีล็อตโต้คุณผู้ชมฟิลิปปินส
เดี๋ยวผมแชร์ให้ฟังเพิ่งเสิร์ชดูเลยว่า
เคยมีเลขแปลกเหมือนกันคือล็อตโต้ของเขาเนี่ยจะแบ่งเป็นหก หกหลัก
คือหลักแรกเนี่ยจะเป็นหนึ่งตัว แล้วก็สอง สอง สอง สองอย่างนี้ อ่า อ่า
ถ้าถูกหมดเนี่ยโอ้โหรางวัลแจ็คพอร์ตใหญ่เลย
มันเคยเกิดกรณีว่าคนชนะนะคุณผู้ชม
เลขที่ออกคือเก้า สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามหก แล้วก็เท่าไหร่อะ สี่ห้า

ไม่เก้าหมดเลยเรียงแบบนี้มันเคยเกิดมาเหมือนกัน

กดอะไรผิดหรือเปล่ามันก็เลย

อันนี้ที่ฟิลิปปินส์เอามาแชร์ให้ฟังคุณผู้ชมฮะ